ตกลงแล้วดราม่านางงามจะจบไม่จบนะคะครั้งนี้
ล่าสุดมาเลยนะคะสำหรับสาวน้ำตาลยืดเยื้อกันมานานนะ
เรื่องนี้ว่าตกลงมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่หลายคนอยากจะให้เธอไปเคลียร์กับคุณออนให้มันจบกันไป
ล่าสุดน้ำตาลชะลิตาบอกเลยนะคะว่าเพิ่งได้มีโอกาสค่ะเข้าไปเจอคุณออน
ผู้จัดการกองประกวดมาแล้วนั่นเองแล้วก็ความสัมพันธ์ตอนนี้ยังแน่นแฟนเหมือนเดิม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่มโนกันไปก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่าฟังน้ำตาลค่ะ

ไม่ได้สนใจ โอ๊ยจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องปั่นเลยเพราะว่าทุกวันนี้คือมันคิวเต็มตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว

เพราะว่าจริงแล้วแบบหนูก็ไม่อยากเอากระแสลบมาทำให้ตัวเองดัง
เข้าใจไหมแบบหนูมันไม่น่าภูมิใจอะ